ประเด็นการเมืองวันนี้ ยี่สิบ มีนาคมคุณ
ยี่สิบสาม มีนาคมก็สภาหมดวาระกันแล้ว
และแววก่อนหน้านั้นว่าวันนี้ประกาศยุบสภาอะไรหรือเปล่าเนี่ยนะ
ดังนั้นถ้ามีการประกาศยุบสภาหรืออะไรภายในสัปดาห์นี้
สิ่งที่ต้องจับตามองก็คือการทำหน้าที่ของกรกต.
ในการกำหนดวันเลือกตั้งไม่งั้นอาจจะมีวิบากรรมแบบนี้
ต้องให้อาจารย์สุภาพคลี่ขจายย้อนเรื่องของวิบากรรมกรกตกันหน่อยนะฮะ
ติดตามจากขีดเส้นใต้เมืองไทยสวัสดีอาจารย์นะครับ

ขีดเส้นใต้วันนี้ผมให้ท่านดูข้อความนี้ในจอก่อนเลยครับ
กกตกูเกือบตาย มาห้า คุกสองตายสองเหลือหนึ่ง
นี่ ที่เริ่มขีดเส้นใต้ด้วยหัวข้อบทความนี้
ผมเอามาจาก หนังสือพิมพ์รายสัปดาห์มติชน
ซึ่งต้องขออนุญาตเสียตรงนี้

พลเอกจารุพัฒน์เรืองสุวรรณ
เป็นอดีตกรกตคนเดียว
จากห้าคนที่ยังมีชีวิตอยู่
กรกตชุดนี้เป็นอดีตกรกตที่เข้ามาจัดการเลือกตั้ง
เลือกตั้งท้องถิ่นนัดแรกในปี สองพัน
ซึ่งแข่งขันกันดูเดือดมาก
แล้วเป็นกรกตชุดที่ต้องรับผิดชอบจัดการเลือกตั้งสอสอ

ต้องย้ำว่าช่วงนั้นเป็นช่วงที่ภาวะการเมืองเราผิดปกติ
หลังจากมีการปฏิวัติยึดอำนาจ
การจัดการเลือกตั้ง ถูกร้องเรียนจากพรรคการเมืองอุตลุดไปหมด
พักฝั่งโน้นก็ร้องเรียนฝั่งนี้ก็ร้องเรียน
กรกต ต้องรับบทหนัก

ลองฟังสิ่งที่พลเอกจารุพัฒน์เขียนบันทึกไว้สิครับ
เรื่องที่หนักใจคือเรื่องร้องเรียน
กรรมการห้ามมวยซะเอง
ท่านเปรียบถึงว่ากกตเหมือนกรรมการห้ามมวย
จะต้องไปให้การกับศาลเหนือสุดใต้ตะวันออกสุดตะวันตกทุกทิศไม่ละเว้น
ที่ต้องเดินทางไปแทบทุกจังหวัดเหมือนกับเป็นการทัศนาจรศาลจังหวัดต่างๆ

เพื่อนร่วมชะตากรรมทั้งห้าคนต่างหน้าดำคล่ำเครียด
จนกระทั่งโรคภัยถามหาเสียชีวิตไปสอง
และกลายเป็นผู้ต้องหา ไปอีกสอง จนศาลวินิจฉัยแล้วก็ติดคุก
นี่แช่รูปนี้ไว้หน่อยในจอ
ผมให้ดูรายละเอียดเพิ่มเติมว่าที่ติดคุกสองคนขออนุญาตนะ
พลตำรวจเอกวาสนาเพิ่มลาภในฐานะประธาน กับคุณปริญญานาคฉัตรี
สองท่านนี้ ต้องเข้าคุก คุณปริญญานั้นเนี่ยป่วยอยู่ด้วย
มีรายละเอียดที่มาที่ไปเยอะเลยครับ ว่าทำไมจึงถูกฟ้อง ทำไมจึงถูกร้องเรียน
แต่ข้อหาที่เป็นต้นเหตุสำคัญ
ก็คือว่า พิจารณาเรื่องร้องเรียนช้า ทำให้ตอนนั้นพรรคไทยรักไทยตั้งรัฐบาลได้
ก็เลยเจอ ก็เลยเจอถึงขั้น ถูกจำคุก คนที่ไม่ถูกจำคุกเครียด กินไม่ได้นอนไม่หลับ
คนอายุมากเครียดขนาดนั้นสุดท้ายขึ้นมาเสียชีวิตไปสอง จากโรคภัยรุมร้อม
ที่เสียชีวิตไปสองคือคุณวีรชัยแนว
บุญเดียน อดีตผู้ว่าหลายจังหวัดกับคุณจรัญบูรพันธ์ชัยบูรพันธ์ศรี สองคน ที่ท่านเห็นอยู่ในจอ
แล้วที่เครียดมากก็คือ ตอนจัดการเลือกตั้งจนเป็นเหตุให้การเลือกตั้งเป็นโมฆะนั้นเนี่ย
สี่ห้าคนนี้ยังถูกกระทรวงการคลังฟ้องครับ เอากระทรวงการคลังมายุ่งอะไรกับเขาล่ะ
ก็กระทรวงการคลังเขาเป็นเจ้าของเงินงบประมาณจัดการเลือกตั้งนี่ครับ
ตอนนั้นเนี่ยใช้เงิน สองพันแปดร้อย ล้าน กระทรวงการคลังฟ้องข้อหาว่ากกต.ประมาทเลินเล่อ ทำให้ประเทศเสียทรัพย์
นี่ ผมหยิบเรื่องนี้มาขีดเส้นใต้ เพราะอยากจะส่งสัญญาณไปถึงประธานกกตและกรรมการกกตชุดนี้ทั้งเจ็ดคน
ว่า ท่านต้องเดินให้ตรง ท่านต้องกำกับดูแลการเลือกตั้งให้ตรงไปตรงมา ไม่งั้นแล้วเนี่ยท่านมีโอกาสจะเจอ อย่างกกตห้าคนเนี่ย
เพราะว่าการเลือกตั้งคราวนี้ มีคนบอกว่ามันชักมีกลิ่นตู่ตู่แปลกๆโชยมาแล้ว มีคนเป็นห่วงว่ามันจะเกิดรายการถูกหวยแล้วขึ้นเงินไม่ได้
คือชนะเลือกตั้งแต่แพ้ฟาว ชนะเลือกตั้งแต่ตั้งรัฐบาลไม่ได้ หรือถึงขั้นให้ประกาศการเลือกตั้งเป็นโมฆะ หรือถึงขั้นพรรคการเมืองบางพรรคถูกยุบ ยุบก่อนจะถึงวันเลือกตั้งหรือยุบหลังจากวันเลือกตั้งไปแล้ว
นี่ เขาเป็นห่วงกันอย่างนี้ มันจะเป็นอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ที่เกิดได้เสมอ ในวงการเมืองบ้านเรา แล้วถ้าเป็นอย่างนั้นมันจะเกิดอะไรตามมา ก็ต้องกรอหนังกลับครับ กรอหนังกลับไปดูอดีตว่าเมื่อประชาชนรับรู้ได้ถึงความอายุติธรรม ถูกเอาเปรียบ มันจะนำไปสู่อะไรล่ะครับ มันก็จะเกิดความวุ่น
วายขึ้นในแผ่นดิน แล้วจบลงด้วยอะไรครับ ก็จบด้วย คำเตือนถึงกกต.และผู้มีอำนาจ นี่คือคำเตือนที่ผมคิดว่า สุดท้ายกกต.ถ้าไม่ระวังไม่เดินให้ตรง มันจะมีปัญหาหนักนะครับ เอาละทีนี้มาถึงเรื่อง ประเด็นการยุบสภา มันค่อนข้างชัดเจ
ว่า น่าจะเป็นวันนี้นี่ก็ใกล้เที่ยงแล้ว ก็แปลว่าน่าจะเป็นช่วงบ่ายทำไมต้องเป็นวันนี้ เพราะในสามวันเนี่ย วันนี้เหมาะสมที่สุด
สภาหมดวาระวันที่ยี่สิบสามมีนาวันมะรืน วันที่ยี่สิบสองวันพรุ่งนี้ ที่จริงก็ยังมีเวลายุบสภาได้แต่มันฉิวเฉียดเกินไปหน่อยไปยุบวันที่ยี่สิบสอง
แล้ววันพรุ่งนี้ยี่สิบเอ็ดยุบได้ไหมยุบได้แต่วันพรุ่งนี้วันเกิดนายก เลิกผานาทีไม่น่าจะเหมาะสำหรับประกาศยุบสภาเอ้าก็เหลือวันนี้วันเดียว
เอาละถ้าสมมุติยุบสภาวันนี้ ไทม์ไลน์ของกกต.คืออะไร วันที่สามถึงวันที่เจ็ดเมษา จะเป็นวันเปิดรับสมัครสสเขต
วันเลือกตั้งน่าจะเป็นวันที่เจ็ดพฤษภาหรือสิบสี่พฤษภา แต่ความเป็นไปได้เนี่ย น่าจะเป็นสิบสี่พฤษภามากกว่าวันที่เจ็ด พฤษภา
ทีนี้ถ้ายุบสภาวันนี้ คนที่มีใจรักความเป็นธรรม เขาคาดหวังอะไรเขาอยากเห็นอะไร
ผมคิดว่าอย่างที่บอกข้างต้น เมื่อยุบสภาแล้วกฎเกณฑ์กติกา
ก็จะถูกประกาศออกมา เพื่อเป็นแนวทางปฏิบัติให้ชัดเจนกว่าที่ผ่านมาก่อนยุบสภา
อะไรทำได้อะไรทำไม่ได้ บางเรื่องเนี่ยประกาศออกมาให้ชัดเจนตายตัวไม่ได้
แต่มันขึ้นอยู่กับจิตสำนึก และมารยาท ว่า ทำแบบไหนเอาเปรียบ ทำแบบไหนไม่เอาเปรียบ
โดยเฉพาะนายกรัฐมนตรี รองนายกและรัฐมนตรีที่นั่งเป็นรัฐบาลรัฐมนตรีรักษาการอยู่
เขาร้องเรียนเรื่องการตรวจราชการแฝง ที่คุณอาจารย์สมชัยไปร้องเรียนใช้เครื่องบินหลวงรถหลวงทรัพยากรหลวง
ถูกตั้งคำถามว่ามันควรไม่ควรไหม บางเรื่องเนี่ย มันอาจจะคาบกึ่งเอ๊ะรักษาการนายกเขาก็ไปตรวจราชการได้
แต่ตรวจราชการถี่แบบไหนราชการแบบไหนสมควรไปตรวจ ราชการแบบไหนไม่สมควรไปตรวจราชการแบบไหนให้ผู้ว่าเขาจัดการไปให้นายกอบจ.
ให้นายกเทศมนตรีให้นายกอบตจัดการไป ไม่จำเป็นนายกต้องลงไปเอง ก็มันมีเส้นแบ่งที่ ที่ต้องมันไม่ชัดแต่ว่าความควรไม่ควรมันอยู่ตรงไหน
ผลเอกประยุทธ์ ก็ดูเหมือนว่า ท่านจะพอจับกระแสเรื่องนี้ได้อยู่หรอกครับ
เมื่อวานนี้ไปภูเก็ต แล้วท่านก็ไปพูดว่า
วันนี้มาในนามนายก ไม่ได้มาในนามอื่น
แปลว่าไม่ได้มาในนามของพรรคการเมือง พรรครวมไทยสร้างชาติ
ที่เขาส่งชื่อท่านเป็นแคนดิเดตนายก
ประโยคนึงท่านพูดบ่อยมาก
วันนี้พูดไม่ได้ไม่ได้มาหาเสียงพูดไม่ได้
นี่ ออกตัวได้ครับ แต่คนเขาพอจะมองออกว่า
หาเสียงหรือไม่หาเสียง เอาเปรียบหรือไม่เอาเปรียบ
ผมว่าหยุดกระทำดีกว่า ดีกว่าออกตัวแล้วทำ
เอาล่ะ การเอาเปรียบนั้นเนี่ยใช่ว่าผลมันจะเตือน
ขอเตือนความจำ ว่า มันไม่ใช่ได้เปรียบเสมอไป
ช่วงเวลาอดีตที่ผ่านมา พรรคบานการเมืองถูกบล็อก
จากผู้มีอำนาจ ถูกสกัดกั้นสารพัดสารพัน
ที่จะใช้วิธีสกัดกั้น แต่สุดท้ายเอาไม่อยู่ครับ
สุดท้ายเอาไม่อยู่ปากกาในมือประชาชนนั่นแหละ
มันบล็อกไม่ได้ คนเขาจะเลือกใครยังไงบล็อกไม่ได้
มีตัวอย่างให้เห็นแล้วว่าทุ่มเทสารพัดหมดเงินหมดทองหมดเจ้าหน้าที่
โอ้โหไปมหาศาล ไปบล็อกบางพรรค เพื่อไม่ให้เขาชนะเลือกตั้ง
บล็อกได้ไหมล่ะครับ ทั้งหมดวันนี้ขีดเส้นใต้
ถึงนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีรักษาการโดยเฉพาะกกต.
ระวังนะครับ มากันห้าตายสองติดคุกสองเหลืออยู่หนึ่ง
ตอนนี้อยู่กันเจ็ดอย่าให้ประวัติศาสตร์ซ้ำลอยครับ
นี่คือเขตเส้นใต้เที่ยงวันนี้ครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ
นะครับขอบคุณอาจารย์สุภาพนะฮะน่าจับตามองมากเรื่องของการเมืองนะฮะ